ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวที่น่าตกใจนะคะ
เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาค่ะพี่โอวรุษนะคะ
นักแสดงแล้วก็อดีตพิธีกรชื่อดัง
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนเนื่องจากว่ามีอาการวูบหมดสตินะคะ

ภายในบ้านพักที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ได้เรียกรถกู้ชีพไปรับตัวจากบ้านส่งโรงพยาบาลหางดง
แต่อาการยังเสี่ยงอยู่เพราะว่าความดันต่ำมาก
เจ้าหน้าที่ส่งตัวไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เนื่องจากว่าโรงพยาบาลหางดงเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือที่เพียบพร้อม
คือเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอนะคะ
จากการสอบถามในแรมวรธรรมนักแสดงอาวุโสพ่อของพี่โอวรุษ
เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุนักแสดงหนุ่มได้ไปออกรายการที่จังหวัดลำพูนก่อน
แล้วจึงเดินทางมาที่บ้านเกิดจากนั้นก็ช็อกล้มฟุบลงไปเลย
ตนเองก็เลยเรียกรถพยาบาลโรงพยาบาลหางดงมารับทันที
เพื่อนำไปรักษาตัวจากที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ขณะที่แพทย์หญิงนลินทิพย์ธรรมเริกฤทธิ์
อำนวยการโรงพยาบาลหางดงเล่าให้ฟังว่า
สำหรับอาการผู้ป่วยดีขึ้นหัวใจเต้นความดันสูงขึ้น
ชีพจรปกติแต่ต้องส่งต่อโรงพยาบาลนครพิง
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดให้รักษาตัวต่อไปนะคะ
ด้านพี่นีโนเมธานีก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐ

พอทราบว่ามีการปั๊มหัวใจถึงสามรอบก็ตกใจ
ตอนนี้พี่ตั้มสมประสงค์คอยช่วยดูแลอยู่
และตัวของพี่นีโน่เองจะช่วยสุดชีวิตเลยค่ะ ไม่น่ามีปัญหานะ เชื่อมั่นว่าน้องน่าจะอดทน ค่ะ อ๋อค่ะแล้วอาการโอเค
พี่โน่ คือครั้งเนี้ยหนักที่สุดตั้งแต่ ตั้งแต่โอเป็นมาคิดว่ามันสู้นะ พี่โอสู้นะ อ่าอย่างน้อยให้เขาไม่เป็นไรให้เขา ให้เขา ฟื้นกลับมาได้จะถือไม้เท้าเดิน ก็จะหางานให้ทำจะไม่ปล่อยไว้อย่างนี้ละ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม นี่ก็เป็นคำยืนยันจากเพื่อนซีพี่นีโน่นะคะ

เราเพิ่งนำเสนอข่าวไปว่าพี่นีโน่เนี่ยเตรียมที่จะมีโปรเจกต์
ร่วมกับพี่โอวรุษคือพี่โอวรุธตอนนี้เขาไปปักหลักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เปิดร้านกาแฟแล้วทีนี้พี่นีโน่ก็ไปทาบทามว่าเนี่ย
จะมีโปรเจกต์มาทำพิธีกรร่วมกันเพราะว่าแฟนคลับก็ยังคงคิดถึง
เมื่อก่อนทั้งคู่เขาเป็นพิธีกรคู่หูดูโอทำงานร่วมกันมาตลอดนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นโปรเจกต์นี้จะต้องเลื่อนออกไปหรืออย่างไร
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับสุขภาพของพี่โออีกทีนึง
ซึ้งใจพี่นีโน่นะคะเป็นยังไงก็แล้วแต่ไม่เคยทิ้งเพื่อนชื่อโอวรุธเลยนะคะพี่
ถ้าไงเดี๋ยวเราขออัปเดตอาการกับพี่นีโน่นี่แหละนะ
ถ้าจะชัวร์ที่สุดแล้วค่ะถูกต้องที่สุดแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่